เวลาไปเล่นน้ำเพียงลำพังโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแล
มันก็กลายเป็นข่าวเศร้าอยู่บ่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่อุบลราชธานีค่ะ
เด็กอายุสิบสามไปเล่นน้ำกับเพื่อน
แต่กลายเป็นว่าจมไปคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง

ไปดูวินาทีชีวิตที่พยายามจะปั๊มหัวใจเด็กนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะกู้ภัยมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี
ปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตเด็กหญิงนัทถาบรรเทาอายุ สิบสาม

หนองจานอำเภอเมืองอุบลราชธานี

เพื่อนอีกสองคนที่เล่นน้ำด้วยกันกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย

รวมแล้วสามคนเรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนบ้านท่าบ่อ

ไปทำกิจกรรมแต่โรงเรียนยังไม่เปิดสอน

สระน้ำอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ริมถนนบ้านหนองจานท่าบ่อ
น้องเขาไม่รู้ว่าน้ำมันลึกตั้งสี่เมตร

ลื่นค่ะแล้วพลัดตกลงไป

แต่น้องนัทถาจมน้ำศูนย์หายไป
เพื่อนรีบไปบอกชาวบ้านให้แจ้งกู้ภัย

ตอนแรกน้องยังมีสัญญาณชีพครับ
แต่ข่าวร้ายนะคะเมื่อช่วงเย็น
ที่โรงพยาบาลบอกว่าน้องเสียชีวิตค่ะ

ก็ต้องพูดถึงข่าวของน้องวีโอนะคะ
เด็กชายวัยสองขวบที่ตกสระน้ำ

พัทยาที่ไปเที่ยวกับครอบครัว

นี่ก็ปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ทัน

ครอบครัวก็จุดเทียนร้องเพลง

ภาพที่วันเกิดเหตุเลยนะคะ

อยากจะให้คนได้เห็นภาพนี้
แน่นอนมันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าใจสะเทือนใจ
แต่อยากให้เห็นก็เพราะว่าคนตำหนิคุณพ่อคุณแม่เยอะ ครับ
ว่าช่วงที่น้องเล่นน้ำเนี่ย

ก็คือน้องจมลงไปไม่กี่นาทีนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาไปดูกล้องวงจรปิด
ก็เลยเห็นภาพนี้ครอบครัวกำลังปิ้งย่างอยู่ริมสระนั่นแหละค่ะ

ตกลงไปในน้ำแล้วจมน้ำหนึ่งนาที
คือตอนเป็นข่าววันแรกบอกน้องจมลงไปสิบนาทีได้
บอกพ่อกับแม่มัวแต่ไปถ่ายคอนเทนต์
แต่จากคลิปนี้ก็จะเห็นว่าน้องจมน้ำหนึ่งนาที
แล้วพ่อก็รีบนำน้องขึ้นมาปั๊มหัวใจและแจ้งกู้ภัย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย กลับรักแล้ว
โรงพยาบาล โอ้ดิ
พี่มือ พี่มือ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจ
ทีมข่าวไม่ได้อยากจะตอกย้ำความรู้สึกสูญเสียนะคะ
แต่ทางครอบครัวของน้องวีโอบอกว่าคือคลิปนี้มันก็จะเห็น
จังหวะที่เกิดเหตุใครทำอะไรตรงไหนกันบ้าง

ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะไปที่วัดลาดประเขากรุงเทพ
สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาน้องวีโอ
ตำรวจสพเมืองพัทยาไปขอเอกสารและสอบปากคำจากครอบครัวด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณพ่อของน้องวีโอนายพงฤทธิ์
พ่อยังเศร้าอยู่เลยค่ะพ่อบอกว่า
มันคือความสูญเสียของครอบครัวที่ไม่รู้จะบรรยายความเศร้าเป็นคำพูดยังไงดี
ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้เปิดเพลงดัง
ไม่ได้จัดปาร์ตี้ตามที่คนมาวิจารณ์ในโลกโซเชียล
เพราะคลิปเมื่อสักครู่คุณพ่อบอกว่ามันเห็นใช่ไหม
เสียงแม่ของน้องเรียกลูกอยู่เป็นระยะระยะ
เห็นใช่ไหมว่าไม่ได้เปิดเพลงดังไม่ได้ปาร์ตี้

หลังจากประกอบพิธีทางศาสนาให้กับน้องนะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะนำร่างของน้องไปชนะสูตรครอบครัวยินดี
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสังคมด้วย
เราสูญเสียจากน้อยหนึ่งแล้วเราสูญเสีย
แล้วก็นำเสนออะไรที่มันแบบให้เป็นความจริง
คือขนาดตัวเราเราไม่ไปพาดพิงใคร

บอกตรงว่าผู้ประกอบการหรือใครอะไร
เราไม่พลาดพิงเลยเพราะว่าเราเข้าใจเขาในส่วนของเขา
แต่ว่าตัวเราเราก็โทษในอุบัติเหตุนี้
ว่ามันเป็นความผิดของตัวเราด้วย
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ประถมพยาบาลไม่เป็นด้วย

ทำให้ไม่ทันท่วงทีทำให้ไม่ทันการทำให้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็
ผมก็ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโทษใครเลยครับ
ไม่ได้โทษอะไรเลยเราโทษตัวเองทั้งนั้น
แต่ว่ามีคนเอาเราไปโยงเป็นเรื่องต่าง

คือเรื่องรูปเนี่ยรูปจริงเราถ่ายเป็นเซต

จะมีการเคลื่อนไหวของคนเนี่ยตลอดเวลา
คือไอ้รูปที่เขาไปวงอะ มันมีมันมีแฟนผมนั่งอยู่บนโซฟาจริง
แล้วก็มีเด็กอยู่ตรงสระน้ำจริง
แต่ด้านข้างเป็นขาของพี่ชายผม
ซึ่งอยู่ดูมีเด็กแล้วก็มีเด็กสามคน

จะบอกว่าในเฟรมอะมันดูเคลียร์เหมือนไม่มีคน แต่จใช่ครับ
จริงมันมีคนอยู่ ใช่ครับมีคนอยู่ตรงนั้นตลอด
แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะมีน้องสาวของแฟนผม

แล้วก็ถ้าเกิดเอาภาพจริงที่เป็นชุดมาเรียงกัน
จะมีน้องสาวผมน้องสาวเขาน้องสาวแฟนผมเนี่ย

ก็คือทุกคนก็จะอยู่ในสายตากันตลอด
คืออยู่ในสายตากันตลอดไม่มีใครคาดสายตา

ไม่มีใครไปนั่งทำอะไรอย่างที่อย่างที่เขากล่าว

ความจริงคือเราอยู่กันตรงนั้นเลยใกล้เลยไม่
ไม่ได้ปล่อยให้เด็กคืออยู่คนเดียว
คือเราตอนนั้นกำลังจะเริ่ม
ยังไม่ได้เริ่มปาร์ตี้คือยังไม่ได้เริ่มกิน
ยังไม่ได้เริ่มเปิดเพลงเสียงดัง

ก็จะรู้ได้ว่าเราไม่ได้คุยกันอะไรเสียงดังเลย

วีโออย่าสาดน้ำออกมามันมันเปื้อนพื้นอะไรประมาณเนี้ย

ก็คือถ้าเกิดเราปล่อยลูกไม่ได้ดูในอยู่ในสายตาก็คือ
มันจะไม่มีคลิปเสียงตรงนั้นจะไม่มีหลักฐานตรงนั้นได้
คดีนี้ตำรวจเจ้าของคดีได้เก็บหลักฐานต่างแล้วนะคะ
แล้วก็ให้ครอบครัวของน้องวีโอจัดงานศพให้น้องวีโอจนเรียบร้อยก่อน
แล้วถึงจะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ